คุณผู้ชมมาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนวันอังคาร
ก็คือเหตุระเบิดที่ท่าอากาศยานในนครอิสตาบูลในประเทศตุรกีกันนะคะ
ตอนนี้มีรายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมเข้ามาจากตอนแรกที่มีรายงานยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่เกือบ ห้าสิบ คนเนี่ย
ตอนนี้ลดจำนวนลงมานะคะที่ยืนยันอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก คน
แต่ว่าตัวเลขก็ยังไม่นิ่งนะคะยังคงตรวจสอบกันอยู่
มีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสนามบินให้ได้ดูกันด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกัน
นี่เป็นวินาทีที่คุณผู้คนเนี่ยวิ่งหนีกันอย่างแตกตื่น
จากนั้นตำรวจรักษาความปลอดภัยของสนามบินก็เลยตัดสินใจยิงคนร้าย ก่อนที่คนร้ายจะจุดชนวนระเบิดฆ่าตัวตายนะคะ
ซึ่งเหตุระเบิดนี้เกิดขึ้นอย่างน้อย
คนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงระเบิดสามครั้ง

ก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตที่ยืนยันตอนนี้สามสิบหกคน

ซึ่งสนามบินอาตาเตอร์เองก็เป็นสนามบินใหญ่
ที่มีผู้คนใช้บริการพลุกพล่านมากที่สุดแห่งหนึ่งเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อเส้นทางระหว่างยุโรปกับตะวันออกกลางค่ะ ถ้าไปดูสถิติของปีที่แล้วนะคะ มีคนใช้สนาม
ขึ้นมาเป็นสนามบินที่มีผู้คนใช้มากที่สุด
โดยหลายปีที่ผ่านมาสนามบินแห่งนี้ก็ตกเป็นที่หมายปองในการก่อเหตุ
ทั้งในเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัย
มีการตรวจยานพาหนะที่เข้าออกบริเวณอาคาร
แต่ณตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มไหนออกมาระบุ
หรือว่าอ้างตัวว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุนะคะ
แต่ทางการตุรกีเขาให้น้ำหนัก
แล้วก็เทไปที่กลุ่มไอซิสค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ
โดยหลังเกิดเหตุทางโฆษกของสนามบินก็บอกว่า
มีคำสั่งระงับเที่ยวบินทุกเที่ยวบินทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกจากสนามบิน
รวมถึงสนามบินแห่งนี้จะปิดไปจนถึงเวลาสองทุ่มของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
เที่ยวบินขาเข้าทั้งหมดจะต้องถูกเปลี่ยนเส้นทางไปยังเมืองอิสมีกรุงอังการา
แล้วก็เมืองอื่นในตุรกีแทน
ด้านกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ยกระดับการเตือนภัยพลเมืองที่จะเดินทางไปตุรกี
โดยให้ระมัดระวังการไปยังที่สาธารณะโดยเฉพาะในย่านแหล่งท่องเที่ยว
ประนามเหตุนองเลือดที่เกิดขึ้นนี้
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าจะติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศของไทยเองก็เปิดเผยด้วยว่า
มีการตรวจสอบไปยังสถานทูตไทยในนครอิสตันบูลแล้วนะคะ
ก็ไม่พบว่ามีคนไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้
ด้านนายกรัฐมนตรีของตุรกีก็ออกมาระบุด้วยว่า
อาจจะมีชาวต่างชาติอยู่ในรายชื่อผู้เสียชีวิตด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นชาวตุรกี
แล้วก็ยังไม่ได้มีรายงานแล้วก็รายละเอียดถึงรายชื่อของผู้เสียชีวิตออกมาค่ะ